ความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของนางสาวช่อลัดดานะครับ
ที่ถูกสามีเอาน้ำกรดมาราดใส่หน้าไปโรงพยาบาล
ต้องไปถึงสองโรงพยาบาลที่สุดแล้วก็เสียชีวิต
นี่คือผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้แล้วนะครับ
พาไปทำแผนเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
นายคำตันสิงหนาฏอายุห้าสิบปีนะครับ
เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าทั้งเรื่องของคดีที่นายคนนี้ก่อเอาไว้
เรื่องของการตรวจมาตรฐานของโรงพยาบาลพระรามสอง นะ ใช่
เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่า

พบอยู่ว่ามีการทำผิดบางเรื่อง
แต่ยังเปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้
เพราะว่าได้รับข้อมูลมาจากทั้งสองโรงพยาบาลแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ
โรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลพระรามสองครับ
แล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่ส่งต่อไปก็คือโรงพยาบาลบางมด

นำมาเปรียบเทียบกันมันมีบางอย่างที่มันขัดมันแย้งกันอยู่ด้วย
ถูกต้องอันนี้คือสองกรณีนะครับที่เกิดขึ้นจากคดีนี้
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากต้องอย่าลืม

ต้องอยู่กับยายแล้วไปอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ดูเรื่องของคดีความก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

คุมตัวนายคำตันสิงหนาฏอายุห้าสิบปี
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อคดีสาดน้ำกรด
ใส่ใบหน้าของนางสาวช่อลัดดาธารวรรณอายุสามสิบแปดปีที่เป็นภรรยา

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักย่านบางขุนเทียนชายทะเลซอยหก
แขวงและเขตสแหมดำกรุงเทพนะครับ
ทำให้นางสาวช่อลัดดาเสียชีวิตในที่สุด
ลูกสาววัยสิบสองปีของนางสาวชะลัดดาก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลพระรามสอง
แล้วก็มีการให้ไปส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ประกันสังคม
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเมื่อวานนี้
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายคำตันมาที่สอนอท่าข้าม
แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปฝากขังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เมื่อคืนอยู่ที่สอนอท่าข้ามหนึ่งคืนนะครับ
ช่วงที่จะนำตัวไปฝากขังเนี่ยนายคำตัน ก็พูดสั้นนะครับ
กับสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าวเนี่ยนะ
บอกว่าก็เครียดนะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนโหดร้ายไม่เชื่อไปสอบถามเพื่อนบ้านได้
อืมค่ะ เนี่ยก็พูดแค่เนี้ย นะ บอกเลยครับ มีอะไรบอกในใจบอกเลยครับ

พวกผมก็เป็นคนยากจนทำมาหากิน
ก็อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ให้เต็มที่ครับ
ผมในฐานะว่าเป็นลุงใหญ่
ก็ถูกคุมตัวไปส่งสารอาญาธนบุรีนะครับ
ค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีร้ายแรง

สารได้พิจารณาคำร้องขอฝากขัง
ซึ่งได้สอบถามผู้ต้องหาแล้ว
ก็ ไม่คัดค้านนะครับ
จึงอนุญาตให้ฝากขังได้
ขณะที่นายคำตันไม่ได้ยื่นคำร้อง
กับหลักทรัพย์ขอประกันตัวในชั้นฝากขังนะครับ

คุมขังเอาไว้ที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
ระหว่างการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของนางสาวช่อลัดดาที่เสียชีวิตนะครับ

บ้านแสงอรุณตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่
บรรยากาศวันนี้ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าหลัง
จากที่ญาติได้นำศพของนางสาวชะลดามาที่บ้านเกิด

เพราะว่ามีการตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลุงของนางสาวช่อลัดดานะครับ
บอกว่าช่วงเย็นวันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

แล้วพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพในช่วงบ่าย
ส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหายตอนนี้ทางญาติ
ได้มอบให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เข้ามาช่วยเหลือคดีนี้ตั้งแต่ต้น
เป็นผู้ดำเนินการฟ้องร้องโรงพยาบาลพระรามสอง

เนื่องจากนางสาวช่อลัดดาถือว่าเป็นสาวหลักของครอบครัว
เป็นคนทำงานหาเงินดูแลแม่กับลูกสาว
อยากเรียกร้องสิทธิ์และขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาว
พวกผมก็เป็นคนยากจนทำมาหากิน
ก็อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ให้เต็มที่ครับ
ผมในฐานะว่าเป็นลุงใหญ่ก็ต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาให้จนถึงที่สุดเลยครับ
เรียกร้องจากทางโรงพยาบาลว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง
พูดมันพูดกันได้ว่าความดีนี่
ผมยอมรับว่าต้องมีแน่นอนทางพวกผมนะ
ครับฉะนั้นก็ขอความเป็นธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่
จากเรื่องนี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
นายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมก็นำพวงหลีดไปเคารพศพผู้เสียชีวิต

เป็นเงินจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นอกจากนี้ก็เตรียมให้ความช่วยเหลือเรื่องของการย้ายโรงเรียน

จะได้กลับมาอยู่กับยายที่บ้าน

ร้องเพลงก็ได้การแสดงก็ได้
เคยเข้าเรียนกับครูอ้วนนะคะนางสาวมณีนุษเมรสุดนะคะ
แล้วก็คว้ารางวัลจากการแสดงความสามารถด้านต่างมากมาย
เรื่องนี้ก็เลยจะมีการประสานกับทางโรงเรียน
เพื่อให้ความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการเรียนเรื่องของศิลปิน

ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเพื่อนในโรงเรียนได้ด้วย

แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่ทองอาจธารวรรณ
คุณแม่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการดูแลหลานสาว
ที่ร่างกายก็บาดเจ็บจิตใจก็ย่ำแย่
ตอนนี้กำลังหาสถานที่เรียนให้กับหลานสาวนะคะ

ว่าจะประสานกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ให้เรียนในสถานศึกษาที่มีความพร้อม
แต่วันนี้ก็ไปย้ายทะเบียนบ้านหลานสาวแล้วค่ะ
จากเดิมที่อยู่ที่กรุงเทพก็ไปอยู่ที่ขอนแก่น
แต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการย้ายปลายทางได้
เพราะว่าหลานสาวตอนนี้อายุไม่ถึงยี่สิบนะคะ
ปัญหาหนึ่งก็คือจะต้องย้ายโรงเรียน
อาจจะต้องย้ายโรงเรียน
ซึ่งทาง เขตการศึกษารับเรื่องไปแล้วนะครับ

ในการที่จะเรียนด้านดนตรีนักร้องทั้งหลาย
ประกวดแล้วชนะด้วยนะครับประเภททีม
เราก็คงจะมาดำเนินการต่อที่จังหวัดขอนแก่น ไปมื้อนี้ไปเฮ็ดทะเบียนบ้านย้ายน้องก็เข้าบ่ได้เพราะว่าน้อง
ทางได้เพราะน้องบ่ทันพออายุยี่สิบเขาก็ย้ายบ่ได้เขาก็คือให้ไปย้ายตรง
อันดูยังไม่เทิง

มีบัตรของน้องซื้อบัตรประชาชนน้อง
เนี่ยค่ะ
ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็มีคำสั่งให้สาธารณสุข

ส่งทีมแพทย์ไปเยียวยาสภาพจิตใจ

ดูแลเรื่องการรักษาให้กับลูกสาวของผู้เสียชีวิต

เตรียมที่จะร้องเพลงในงานชาปนกิจศพ

ประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถามถึงกันเยอะนะครับก็คือกรณี ที่นางสาวชลัดดาตอนที่ถูก ราดน้ำกรดใส่
แล้วก็ให้ลูกสาวพาขึ้นแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
แท็กซี่ก็ไปส่งที่โรงพยาบาลพระรามสองก่อนเพราะว่าเห็นว่าใกล้กว่า
แล้วการประเมินในเบื้องต้น จนมีการแถลงอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานแล้วว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ท่านก็ทราบรายละเอียดหมดแล้วทีนี้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่
ประเมินการรักษาเบื้องต้นก่อนจะส่งตัวเข้าไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

นายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐศิริพงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบข้อร้องเรียน
กรณีโรงพยาบาลพระรามสองไม่รับรักษาผู้ป่วยถูกสาดน้ำกรดจนเป็นเหตุให้ผู้ป่วยเสียชีวิต
โดยบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนข้อเท็จจริง
เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
ข้อสรุปว่ามีการกระทำผิดบางเรื่องที่มีอัตราโทษค่อนข้างสูง
ซึ่งยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเรื่องอะไร
เพราะต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง
คาดว่าน่าจะภายในสัปดาห์นี้คงจะมีข้อสรุปมาได้
ก่อนจะสรุปผลส่งให้พนักงานสอบสวนต่อไป
เบื้องต้นก็มีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับ
ส่วนใหญ่เป็นการลงโทษไปยังผู้ประกอบการ
ฐานไม่กำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐาน
ส่วนเรื่องของมาตรฐานสถานพยาบาลเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นายแพทย์นัทธวุฒิบอกว่าขณะนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งชุด
ลงไปสอบสวนอยู่ว่าสถานพยาบาลเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
จะไปดูทั้งเรื่องของเครื่องมือเรื่องของการส่งต่อ
ต้องไปดูว่าสิ่งเหล่านี้ทำตามมาตรฐานหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องเหตุฉุกเฉินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานก็ต้องมีการสั่งให้โรงพยาบาลแห่งนั้น
ปรับปรุงแก้ไขภายในเวลาที่กำหนดแต่ละเรื่อง
หากผิดมาตรฐานก็จะมีคำสั่งไม่เหมือนกันนะฮะ
ส่วนการชดเชยเยียวยาให้กับผู้เสียหายก็คือครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
นายแพทย์นัทธวุฒิบอกว่าเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ดังนั้นจึงไม่เข้าข่ายได้รับการชดเชยความเสียหาย
ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แต่ว่ากรณีนี้ทางญาติผู้ป่วยและโรงพยาบาลสามารถที่จะพูดคุยเจรจากันได้ อืม
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วกรณีที่โรงพยาบาลเขาชี้แจงแล้ว
เขายืนยันว่ามีการดูแลปฐมพยาบาลแล้ว
ผู้ป่วยเองก็มีสัญญาณชีพมีความดันต่างปกติดีตอนที่มาถึงโรงพยาบาล
นายแพทย์นัทธวุฒิบอกว่าเรื่องการประถมพยาบาลเบื้องต้น
หากดูจากกล้องวงจรปิด จะเห็นว่ามีการทำแผลจริง
เพราะตอนผู้ป่วยออกจากห้องฉุกเฉินมีการพันผ้าพันแผลออกมาด้วย
ส่วนเรื่องสัญญาณชีพความดันต่างนั้นเนื่องจากไม่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ก็ต้องไปดูผลการบันทึกของโรงพยาบาลร่วมด้วย
แต่ที่แน่ชัดก็คือการดูกล้องวงจรปิดนั้นเพื่อดูเรื่องของการส่งต่อ
ว่าตอนเข้ามามีสภาพเป็นอย่างไรตอนออกไปมีสภาพเป็นอย่างไร
เช่นผู้ป่วยเดินมาเองตามที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่
แล้วตอนกลับออกไปเป็นอย่างไรเดินกลับเองขึ้นแท็กซี่เองหรือไม่
ซึ่งขณะนี้ได้ข้อมูลจากโรงพยาบาลแห่งที่สองมาแล้ว
เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลแต่ยังบอกไม่ได้ว่าข้อมูลของโรงพยาบาลแห่งที่สองเป็นอย่างไร
เนื่องจากเป็นความแตกต่างระหว่างสองโรงพยาบาล อาจเกิดความขัดแย้งกันขึ้น
จึงจะต้องส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้กรรมการใช้พิจารณา
ว่าตอนมาถึงโรงพยาบาลที่หนึ่งกับตอนไปต่อนั้นเป็นอย่างไร
เปรียบเทียบกันซึ่งคาดว่า ซึ่งคาดซึ่งจะคาดการณ์ได้ว่าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลแรกนั้นเป็นอย่างไร
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลพระรามสองก็มีเสียงเรียกร้องว่าก็เอามาเปิดให้ดูเลยไหม
จะได้เห็นว่าจริงแล้วหน้าเหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไง
แต่อย่างที่ทางโรงพยาบาลแถลงตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละบอกว่าเอามาเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนไม่ได้
แต่ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาไปตรวจสอบได้แล้วเขาก็ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยแสดงว่าทางสบสเนี่ยนายแพทย์นัทธวุฒิอธิบดีสบสท่านบอกเนี่ย
แสดงว่าท่านดูแล้วแต่มันก็เห็นแค่ตอนเดินเข้าเดินออก
ส่วนเรื่องความดันสัญญาณชีพพวกนี้มันต้องไปดูบันทึก
แล้วก็รอการเปรียบเทียบข้อมูลของสองโรงพยาบาล

ว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะพอสรุปความคืบหน้าได้